มาเริ่มต้นกันด้วยเรื่องราวดีๆนะคะจากโครงการใครรักป่ายกมือขึ้น
ค่ะของพี่ท็อปดารณีนุษย์แล้วก็เพื่อนดารานั่นเองนะคะ
คอยช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์ป่าค่ะ
มาวันนี้พี่ท็อปพร้อมกับเพื่อนขอปรับใหม่
ปรับแผนตั้งชมรมเพื่อช่วยเหลือแบบจริงจังเลยค่ะ
โดยจะซื้อกรมฐานให้กับเจ้าหน้าที่ที่เสียชีวิต
หรือว่าได้รับบาดเจ็บในกรณีต่าง

จะมีการระดมทุนช่วยเหลือแบบนี้ต่อไปยาวเลยค่ะ

เป็นพลังประชาชนที่จะเป็นการตอบแทนไปถึงพวกเขา
กับให้กำลังใจให้กับเขาเพราะว่างานเขาเนี่ยเป็นงานที่ใช้ทั้งชีวิตทุ่มเท
ดูแลรักษาป่าให้กับเราโดยที่เราก็รู้สึกว่าเขาน่าจะได้อะไรตอบแทนที่มันที่มันมีค่าต่อจิตใจเขาด้วย
ก้อนหลังจากนี้ถ้าจะบริจาคเข้ามาเนี่ยมันก็จะมีผลต่อการที่จะดูแลใครก็ตามที่เจ็บป่วย
เพราะเป็นการเปิดถ้าใครอยากทราบรายละเอียดเข้าไปดูที่ไหน เข้าไปดูได้นะคะที่เว็บไซต์
เข้าไปรู้เรื่องราวเข้าไปเข้าใจแล้วก็ร่วมบริจาคได้
ก็ถือว่าร่วมบริจาคช่วยเหลือเจ้าหน้าที่แล้วก็เป็นกำลังใจในการทำงานต่อไปด้วยนั่นเองนะคะ
แต่ว่ารายได้เนี่ยรายได้ที่เป็นเงินเดือนของเขาเนี่ยที่ได้รับเนี่ยอาจจะไม่ได้มากกับเท่าทั้งหมดกับที่สิ่งที่เขารับผิดชอบอย่างเต็มที่เลยนะครับ
ซึ่งบอกเลยว่ามันเป็นสัดส่วนจำนวนที่น้อยมากเลยนะคะ
เราเนี่ยก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันแล้วกันนะคะเรื่องสิ่งแวดล้อมนะคะ